ส่วนเรื่องนี้ค่ะปฏิบัติการกระชากพระเหลืองเจ้าอาวาสวัดบางยะแพรก
ตอนนี้เป็นอดีตเจ้าอาวาสไปแล้วนะคะ
เมื่อวานที่คุณผู้ชมได้ดูการรายงานสดผ่านไทยรัฐนิวโชว์
โอ้โห ผู้สื่อข่าวของเรา
ชาวบ้านในพื้นที่หมอปลามือปราบสัมภเวษีกองทัพนักข่าวบุกไปถึงกุฏิ
แล้วแบบแล้วมันเจอจริงอะเจอจริงเหมือนชาวบ้านร้องเรียนเลยอะ
เหล้าเพียบเลยโอ้โหศรีกานี่ซุกอยู่จริงใช้คำว่าซุกเลยนะคะ
เพราะไปซ่อนตัวอยู่แบบไปแอบซ่อนอยู่อะอ่า
แกะรอยจากเสื้อชั้นในสีฟ้าของศรีกา
คือถ้าไม่มีนักข่าวเห็นเสื้อชั้นในคงไม่เจอ
เห็นเสื้อชั้นในตกอยู่อ้าวซ่อนตัวอยู่ซุกตัวอยู่
เรื่องนี้เรื่องใหญ่เนี่ยชุดชั้นในสีฟ้าเนี่ยค่ะ
ของใครมาตกอยู่เนี่ย ใช่แล้วไปซ่อนอยู่ข้างหลัง
ไปก้มดูเอ้าด้านในเหรอ
แล้วด้วยความที่ศรีกาก็ไม่ใช่รูปร่างเล็ก
แต่ไปซ่อนได้เนี่ยไปซ่อนอยู่ด้านหลัง
คุณผู้ชมคงติดตามข่าวนี้กันมานะคะ
เป็นประเด็นร้อนตั้งแต่เมื่อคืนต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้
เดี๋ยวเราจะไล่เรียงลำดับเหตุการณ์
ตั้งแต่หัวค่ำเมื่อวานเลยครับ
ทุ่มเมื่อคืนหมอปลากองทัพนักข่าวบุกกุฏิ
พระครูประหลัดประสาทพรมหาปุญโย
หรือหลวงตาอ๋อยเจ้าอาวาสวัดบางย่าแพรก

ครับชาวบ้านร้องเรียนเข้าไป

พระรูปนี้พฤติกรรมไม่เหมาะสมหลายอย่าง

ตั้งแต่สี่โมงเย็นยันเนี่ยสองทุ่มกว่าเนี่ย

ชาวบ้านมาร่วมพิสูจน์ความจริงกันเป็นร้อยคนนะคะ ครับ
ตะโกนเรียกเท่าไหร่หลวงตาอ๋อยไม่เปิดกุฏิ
จนมีผู้หญิงสูงอายุมาโวยวายโวยวาย

สุดท้ายหลวงตาอ๋อยเปิดประตูให้นักข่าวและหมอปลาเข้าไป

ชาวบ้านที่เขาไปรอดูไปรอลุ้นว่าแบบ
ตกลงแล้วมีอะไรในกุฏิหรือเปล่าเนี่ย

เย็น อย่ามาอย่ามาใส่ร้ายกัน

แกก็ตายหาเลยก็ ดึงคนตีนไปควาย อยู่ข้างนอก

ไม่มีไม่มี แล้วเรื่องของสุราล่ะคะมีการดื่มไหมเจอขวด ไม่มีไม่มี เขากินเหล้าที่ไหน
ผมไม่ขึ้นปู่แก้วยังอยู่เหมือนเดิม
อืมอะไปหยิบให้ดูด้วย

แล้วจากนั้นได้ออกไปไหนอีกไหมคะหลวงพ่อ?

แล้วก็ส่งเสียงโหร้องเข้าไป

คาดว่าอาจจะเป็นญาติของหลวงพ่ออ๋อยหรือเปล่า

ใช่มาปกป้องกันมาไล่นักข่าวมาไล่หมอปลา
มาโวยวายใส่ชาวบ้านชาวบ้านก็เลยแบบโหใส่เลย แต่ฝั่งที่ต้องการจะเคลียร์นี่โอ้โหเต็มเลย ทีนี้คุณผู้ชม ตอนที่พอเข้าไปได้นะตอนที่หลวงตาอ๋อยเปิดให้เข้าไปอะ อืม
สองใช่ไหมเนี่ยขึ้นไปชั้นสอง สิ่งที่เจอคือ ยางรัดผมสีดำของผู้หญิง มีสีกาไหม
ตกอยู่ข้างที่นอนหลวงตาอ๋อย
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะมีเพชรด้วยอะ เออมัน
มันเหมือนคืออะไรมันเหมือนสครันชี่เหมือนที่มัดผมอะ
เอาแล้วมันอยู่ที่พระกุฏิพระยังไง

เต็ม ตัวเอง อ๋อ ไม่ผมปวดหัว แต่ผมนอน อ๋ออันนี้ อันนี้ ที่มัดผมใครคะ
ผม นี่ ไหน แล้วพระอาจารย์
ไว้มัดผม อาจารย์ มัดยังไงนะคะ มัดยังไง มัดยังไงนะเมื่อกี้ เอามัดยังไงครับ ฮะ ยังไงนะคะเมื่อกี้มันยังไง ทำยังไง เอาใส่ ผมอะ เวลาเราผมจะมัดตรงนี้
ผมปวดหัวผม ไม่เป็นไรอาจารย์ไม่ถ้าไม่อะไรที่ตอบไม่ได้ยังไม่ต้องตอบครับ ผมตอบ
ราะมันเรื่องจริง เออ มัดผมตัวเอง
ไม่ปวดหัว แต่ผมนอนผมจะฆ่า อ๋อ มันมันแก้ปวดหัวเหรอคะพระ

อันนี้ตำรับตำรับยาไหนเนี่ย
ผมคิดผมเอง โอ้ย

เพราะว่าภาพที่เจ้าอาวาสเอาสกรันชี่หรือว่าที่รัดผม
มาคาดหัวเนี่ยค่ะมันกลายเป็นมีมในโลกออนไลน์

คาดผมแล้วโพสต์กันเพียบเลยใช่ แต่แกก็เนอะคือ
ภาพนี้มันแบบพี่อุ๋ย
คือพอบุกขึ้นมานี่เห็นไหมไม่เห็นมีศรีกาเลย
แล้วที่รัดผมนี่มายังไงอ๋อหลวงตาเอาไว้รัดหัวเวลาปวดหัว
บอกกินยาแก้ปวดหัวแล้วก็รัดหัวแก้ปวดหัวโอ้โหคนแซวกัน

นี่แดงไปหมดเลยนะ อีกข้าง
ตัวแดงด้วยเอาจริงตัวแดงอยู่ด้วยไม่รู้อะไรอะตัว
แดงเพราะอะไรไม่รู้แต่นี่สีข้างแกแดงไปเลยเนี่ย
ทีนี้ค่ะเจ้าอาวาสก็กำลังตอบข้อสงสัย
พยายามจะเคลียร์ตัวเองกับนักข่าวอยู่ชั้นสองใช่ไหมคะ
กุฏิชั้นสองโอ้โหคุณผู้ชมที่ชั้นล่าง

ทำไมฮะเพราะไปเจอหลักฐานเด็ดเอาไปดูภาพค่ะ
นะคะ
เจอยังครับผมครับ

เอาพี่เสื้อในไปอย่าเยี่ยม
อย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีรอยมือ
ชั้นในนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเจอเจอเสื้อในแล้วครับ ไม่ไม่ อย่าเรียกเจ้าอาวาสมาถ้าจะทำอะไรอย่า นี่เสื้อชั้นในค่ะ อ้าวเจอเสื้อในไม่ไม่ไม่ เจอเสื้อในแล้วนะคะ เฮ้ยค่ะผู้หญิงค่ะ

โอ้โหคุณผู้ชมนี่นี่คือสิ่งที่ทำให้โป๊ะแตก
เสื้อชั้นในสีฟ้าตกลงมาบนพื้นและนักข่าวเห็นตอนแรกก็เห็นแค่เสื้อชั้นในไม่เห็นคน
คุณผู้ชมมองอย่างนี้ไม่เห็นคนไม่เห็นขาคนไม่เห็นใคร
เขานั่งคุกเข่า ใช่ไปนั่งอยู่บนเก้าอี้อีกทีนึงแล้วนั่งคุกคูยองแบบ
ผ้าคลุมอีก ใช่คือซุกจริงๆอะซุกอะ นั่นคุณวิมลวรรณธรรมภักดีใช่ไหมน้องเขี้ยวของเรา
ใช่จนต้องแบบพี่ออกมาเหอะพี่ออกมาเหอะเขาเห็นกันหมดแล้ว เขาเห็นกันหมดแล้วเนี่ยนั่งซุกอยู่แบบนี้
ทั้งเสื้อชั้นในทั้งผู้หญิงนั่งขดตัวอยู่แล้วสิ่งที่คลุมอยู่คืออะไรรู้ไหมคะ ครับ
จีวรพระนะคะ ที่คลุมผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างในอะค่ะคือจีวรคลุมอยู่นะคะ แล้วเธอก็แต่งกาย แทบไม่ใส่เสื้อผ้าเนาะ โอ้โห
เพราะว่าเสื้อชั้นในก็หลุดล่วงลงไปแล้วอะก็เลยเอาอย่างนี้ผู้หญิงคนนี้ ศรีกาคนนี้ไปแต่งตัวก่อนครับ
แต่งตัวให้เรียบร้อยที่ชั้นสองของกุฏิก่อนทีนี้ก็เลยไปอยู่ชั้นสองแล้ว
เราจะได้มาเคลียร์กันใช่ไหม ใช่อะขึ้นไปก่อนไปแต่งตัวให้เรียบร้อยเพราะโป๊ไม่ได้
ทีนี้ค่ะเจอเพิ่มอีก เจอเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วอยู่ตรงไหนใต้โต๊ะหมู่บูชา เจออะไรอีกอะ
นี่ค่ะ สองแบน นี่เป็นไวน์คูลเลอร์เป็นลังอีก อยู่ข้างตู้เย็น นี่
นี่เหรอคะคือพฤติกรรมของเจ้าอาวาส นี่แหละคือที่ชาวบ้านเขาบุกกันมาเต็มเลยแล้วไปบอกหมอปลา
คือชาวบ้านบอกว่า รู้อยู่แล้วว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมแต่ไม่มีหลักฐานคาหนังคาเขาไม่มีหลักฐานจะๆไง
ต้องไปเรียกหมอปลาว่าหมอปลามาช่วยหน่อยเถอะมาดูหน่อยเถอะจนนักข่าวไปแล้วเนี่ยมันคาตาแบบนี้
คือเมื่อวานเนี่ยตอนที่เขามากันตอนแรกเนี่ยแกยังบอกว่าอะไรนะผู้หญิงคนนี้เป็นญาติรู้จักกัน
ไปช่วยเขาเคลียร์เรื่องเงินเรื่องทองไอ้พวกเหล้าเล่าอะไรก็เอาไว้ถวาย

ปงพ่อปู่อะไรในกุฏิอะไรของแกใช่ไหม
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็นำตัวเจ้าอาวาสไปวัดทรงธรรม
เพื่อให้เจ้าคณะตำบลศึกจากการเป็นพระ
เนี่ยตอนจังหวะที่ออกจากวัดเนี่ยนะโอ้โหภาพเมื่อวานนะคุณภาคภูมิคุณผู้ชม

คือหมอปลาต้องบอกชาวบ้านไว้ก่อนว่าอย่าไปทำอะไรเขานะ

กว่าจะออกไปได้อะชาวบ้านรุมล้อมกันอยู่อะ
พอออกไปจากวัดก็ถูกนำตัวไปขึ้นรถของเจ้าหน้าที่ก่อนใช่ไหมคะ

ที่บวชมาเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบแปดพันศา

พอศึกออกมาก็ยังปฏิเสธนะคะ
เนี่ยตอนจังหวะที่ออกมาจากกุฏิ
เมื่อคืนนี้เนี่ยชุลมุนวุ่นวายมาก
แล้วก็อ้างว่าไม่ได้เสพเมถุนกับศรีกาในกุฏิ
อ้างว่าก็ยอมศึกทุกคนจะได้สบายใจ

โอ้โห บวชมา ยี่สิบแปด พรรษาเป็นเจ้าอาวาสมา แปด ปีค่ะคุณผู้ชม
ให้เป็น อ่าโครงการนะ ครับ เป็นข่าวโคมคาม เรายอมสละเพศดีกว่า แล้วถามมีกินเหล้าไหมพ่อ ไม่ได้กิน ไม่ได้กินลูก

เนี่ย ไม่ถามจริง
แล้วเขาศึกไปแล้วแล้วจะดำเนินการอะไรกับเขาอะ

อย่างผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่เด็กไม่ใช่เยาวชน
ถ้าเกิดเป็นปุถุชนคนทั่วไปถ้าเขาจะมีอะไรกันด้วยความเต็มใจ

แต่ถ้าคุณเป็นพระแล้วคุณมีอะไรด้วยเนี่ยคุณเสพเมถุนเนี่ยอาบัติปราชิกแน่นอน
ค่ะแล้วก็ศึกไปแล้วแล้วจะยังไงคะจะจบแค่นี้หรือเปล่า

คือมันต้องไปดูว่าไอ้สิ่งต่างที่คุณทำเนี่ย
มันต้องขยายผลนะอย่างเช่น

ถ้าคุณบอกเขาเป็นญาติเป็นโยมคุณไม่ได้มีอะไรกันจริงเนี่ย
แล้วระหว่างนี้คุณมีการโอนเงินโอนทองอะไรให้กันมา
คือมันมีอะไรจริงคือมันต้องไปหาหลักฐานให้ได้
แต่ว่าถ้ามันได้จริงมันก็คืออาบัติปราชิกใช่ไหม

ถ้าคุณไปเสพเมถุนคุณพ้นจากความเป็นพระไปแล้วแล้วคุณบวชอีกไม่ได้อีกแล้ว
แต่พอศึกแล้วเนี่ยนะคะหายไปเลยนะ

ใช่แต่ตัวผู้หญิงเองก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อวันนี้
ก็พยายามจะบอกว่าไม่จริง
ไม่ได้ไปแบบไปอยู่กับพระในเรื่องแบบนั้น
ขอความเป็นธรรมให้เธอด้วยอะไรอย่างนี้
แต่มันก็คาใจนั่นแหละใช่ไหม
คุณมาเจอกันแบบนี้มีเสื้อยกทรงของใคร
คือจริงแล้วแค่พระกับศรีกาอยู่กันสองต่อสองในกุฏิแล้วก็

โอ้โหโลกาวัชชะเลยฮะโลกแค่อยู่ด้วย

ถ้าไปจับได้ว่ามีการเกี่ยวพาราสีมีการจีบกัน

อันนี้ก็อาบัดหนักแต่ก็ไม่ถึงขั้นอาบัติปราชิก

คืออันนี้ในเชิงพระนะในทางพระนะ
พูดตรงคือ ถ้าคุณเสพเมถุนคุณมีอะไรกันเนี่ย

แต่ในทางกฎหมายเนี่ยมันไม่ผิดหรอก

คงต้องเอาที่รัดผมมารัดหัวกันแล้วไหมเนี่ย
แต่ที่ชาวบ้านเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหพฤติกรรมมันนานแล้ว

แต่มันจับไม่ได้คาหนังคาเขาสักทีนึงอะไรประมาณอย่างนี้
เมื่อวานก็เลยมาก็ไม่ได้คาหนังคาเขาหรอก
แต่มันก็มีพฤติการส่อใช่ไหม

เราเลิกอะไรนี่ก็ยังไม่นับมันต้องไปหาหลักฐานอะ
ต้องตรวจความนี้ต้องเป่าแอลกอฮอล์นะ

อำเภอพระประแดงนะฮะที่สมุทรปราการนะครับ
หลังจากที่หลวงตาอ๋อยศึกไปแล้ว

วันนี้ที่วัดก็เงียบเลยนะฮะก็มีชาวบ้านมาบ้าง
มาจับกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
กุฏิของอดีตหลวงตาอ๋อยก็ปิดประตูเงียบ
ไฟข้างหน้ายังเปิดทิ้งไว้อยู่นะฮะ
ตั้งแต่ศึกไปเนี่ยยังไม่ได้มาเก็บข้าวเก็บของเลย

พระลูกวัดก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะ
เราไปตรวจสอบเนี่ยกุฏิของอดีตเจ้าวาด
เป็นกุฏิสองชั้นมีทางเข้าออกสี่ประตู
ประตูแรกเป็นประตูทางเข้าหลักของกุฏิ
ประตูที่สองเป็นด้านข้าง หากพาญาติโยมพาศรีกามาเนี่ย
เข้าออกประตูนี้อันนี้ก็ได้นะฮะ
ประตูที่สามประตูที่สี่นี้ปิดตายมีของวางเอาไว้
วางปิดจากด้านในนะฮะด้านหลังกุฏิติดคลองนะครับ
คลองบางย่าแพรก เราพบว่าหากเดินออกทางจุดที่สอง
ที่บอกเมื่อสักครู่นะฮะประตูด้านข้างกุฏินี่
มันจะเดินวนออกทางริมคลองด้านหลังกุฏิได้
นี่คุณ ระวีการอ่าคุณคุณ ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ ที่ลงลงพื้นที่ไปดูตรงนี้นะฮะ อ่า
คุณวิมลวันธรรมพักดี อ่าที่รายงานสดเข้ามาเมื่อคืนไง
เที่ยวที่ไปเมื่อคืน ประตูนี้เลยนะฮะ
ถ้าเกิดว่าจะเข้าจะออกได้เนี่ยนะฮะ ข้างเนี่ยมีพวกข้าวของอยู่เยอะนะฮะ
มีกล่องเครื่องดื่มแอลกอฮอลยี่ห้อหนึ่งวางอยู่ด้วย
ทิศอ๋อยแกบอกแกเอาไว้ถวายพ่อปู่ บนหิ้งในกุฏิอะไรของแกเนี่ยนะฮะ
อาจจะเป็นของกล่องเปล่ามาใส่ของก็ได้นะใช่ไหม หรอคะ
กล่องเปล่าใส่ของอะไรก็มีก็เยอะแยะไปหมด
ปวดหัวมีที่รัดผม ปวดหัวกันใหญ่วันนี้
พบประตูทางหน้าทางเข้ากุฏิเนี่ยเขียนข้อความจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำ
สูงต่ำอยู่ที่ทำตัวอ่านี่เอาไว้เตือนสติญาติโยม
นะ ชาวบ้านบอกว่าก็รู้มาตลอดแหละพฤติกรรมของอดีตเจ้าอาวาสเนี่ย
หลวงตาอ๋อยเนี่ย มักพาศรีกาเนี่ยมานอนค้างแรมที่กุฏิ
เวลาจะมาดูจะมาจับผิดกันเนี่ยแม่หลบกันได้ทันตลอด
แล้วพระรูปนี้มีพฤติกรรมชอบพูดจาสอด
เสียดแทะโลมญาติโยมผู้หญิงที่มาทำบุญด้วย
จนไม่มีใครเขาอยากมาทำบุญที่วัดนี้แล้ว
เชื่อว่าบาปกรรมมีจริงสุดท้ายเนี่ยก็ต้องศึกจนได้
แล้วก็เสพเมถุนมันไม่สมควรที่จะเป็นเจ้าวาดอีกต่อไป
เนื่องจากว่าชาวบ้าน ในระแวกนี้ก็หมดความศรัทธามาตั้งนานแล้วครับ
เขาการกระทำของเขาไม่มันผิดมันผิดกับศิลธรรมของ พระพุทธศาสนา
เคยสังเกตการณ์ครั้งแล้วแต่เนื่องจากว่าทำการจับไม่ได้
เขาก็เป็นเหมือนกับรับพาเข้ามามืดอะไรอย่างนี้
บางทีก็ดึกอะไรทำน้อง
มีชาวบ้านในพื้นที่คนหนึ่งนะฮะเป็นผู้หญิงนะครับ
เธอบอกกับเรานะอันนี้เธออ้างกับเรานะ
เราก็ไม่รู้เท็จจริงเป็นยังไงแต่เธอบอกเราว่า
เคยถูกอดีตเจ้าวาดเนี่ยอดีตหลวงตาอ๋อยเนี่ย
พูดแบบลักษณะจะให้มานอนด้วย
ประมาณว่ามานอนกับฉันไหมเดี๋ยวจะให้เงิน

เธอไม่ยอมนะครับแล้วเวลาแบบมาเจอกันใกล้ใกล้เนี่ย
ชอบแบบลักษณะจะเข้ามาลวนลามยื่นมือมาใกล้หน้าอกเธอด้วย
เพราะดีที่หลบทันนะ
นี่เธอบอกว่าโชคดีเหลือเกินที่หมอปลามือปราบสัมภเวษีเนี่ย
ช่วยชาวบ้านบุกมาแฉพระนอกรีดรูปนี้
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยจะได้กลับมาทำบุญที่วัดได้อย่างสบายใจสักที ค่ะ
ก็ปาดมาแต่อันนี้จริงปาดมาเหมือนขอโทษพี่อย่างเงี้ย
แล้วหนูไปด่าเขาไงหนูไปเสียปรับที่โรงพักสาม
ป้ายห้าร้อย ตอนนั้นยายยายแกยังอยู่
เสียชีวิตไปแล้วแต่ยายหนูเขาเป็นเส้นผู้กำกับ
ส่วนเขาเป็นรองสารวัตร แต่ตอนสารวัตรคนนี้ไม่รู้ไปไหนแล้ว
ก็เราก็คือจบแล้วปาดที่หน้าอกแล้วหนูไปด่าเขาเขาก็เอาเรื่อง

แต่ชาวบ้านเขาบอกข่าวก็เยอะนะเอาสีกาขึ้นกุฏิอะบ่อย
หนูก็ไม่เคยเห็นอีกแต่ชาวบ้านที่พูดเนี่ยอาจจะน้ำหนักทางผู้ใหญ่อะ
เพราะเราไม่เคยเห็นไงพี่ แต่ มีมี ข่าวเออ เคยได้ยินข่าวอยู่แต่เราก็ไม่ได้ จ้ะ อืมแต่ที่เรา เคย เจอ อืมอืมอืม
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าพอศึกไปแล้วเนี่ยเก็บตัวเงียบเลยนะคะ
ตอนนี้เป็นตาอ๋อยแล้วตาอ๋อย

ทีมข่าวของเราไปที่ซอยโรงเรียนฉัดทิพย์
เป็นซอยบ้านของตาอ๋อยอดีตเจ้าอาวาสขอเรียกว่าตาอ๋อยแล้วกันนะคะ
ครับ ที่บ้านเนี่ยค่ะก็จะสร้างติดกันกับญาติสักห้าหกหลัง
บ้านของตาอ๋อยอยู่ริมสุดเป็นบ้านสองชั้น
เป็นประตูเหล็กใช้แผ่นเมทัลชีสสีฟ้าปิดเอาไว้
ทีมข่าวไม่แน่ใจว่าเอ๊ะอยู่ในบ้านหรือเปล่า
ศึกแล้วก็ต้องกลับมาบ้านสิจะไปไหนได้ พยายามจะตะโกนเรียกอืม
สอบถามญาติบ้านข้างเงียบกริบเลยนะคะ ไม่มีเสียงตอบรับอะไร ครับ
ก็ไม่เป็นไรค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับชาวบ้านคนหนึ่ง
ที่เขาอยู่ในซอยเดียวกันเขายืนยันว่าไม่เคยเห็น
ไม่รู้พฤติกรรมของอดีตเจ้าอาวาสคนนี้เลย
ไม่รู้ว่าเขาทำเรื่องเสื่อมเสียขนาดนี้เพราะเคยได้ยินมาว่า
เขาก็เป็นพระนักพัฒนานะสังเกตจากสิ่งปลูกสร้างภายในวัด
ในช่วงแปดปีเนี่ยที่เป็นเจ้าอาวาสอะโอ้โห
ดีนะที่วัดอะ เขาก็เลยไม่รู้ไงไม่รู้เรื่องราวที่แท้จริงครับ
มันเป็นยังไงยอมรับว่าตกใจที่เห็นข่าวเมื่อคืน
แต่ทุกอย่างมันจำนวนด้วยหลักฐานจริงไม่รู้จะปฏิเสธยังไงก็ต้องศึกไปดีแล้ว
ส่วนที่ญาติของตาอ๋อยออกมาปกป้องตอนที่ยังเป็นเจ้าอาวาสอยู่นะคะ
ก็เชื่อว่าญาติเองอาจจะไม่รู้คุณภาคภูมิคุณผู้ชม
ญาติอาจจะไม่รู้ก็เลยออกมาปกป้องตอนที่เห็นภาพตอนแรกอะนะว่า
ออกมาไล่หมอปลามาไล่ชาวบ้านอะไรแบบเนี้ยเพราะเขาก็บวชมานาน
ญาติเองเนี่ยที่มาไล่ชาวบ้านมาไล่นักข่าวญาติเขาก็อาจจะเชื่อในมุมญาติ
ว่าญาติเขาก็เป็นคนดีเป็นพระที่ดีอะไรแบบนี้ ก็เป็นไปได้ ตกใจเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าจะเป็นแบบนี้นอนดูข่าวในโทรทัศน์ในโทรศัพท์ เราไม่คิดไงนอนไม่หลับเลยบอกโอ้โหเราเห็นท่านเป็นคนดีนะ
เป็นพระที่ดีมากไม่เคยคิดว่าจะมีประวัติแบบนี้
ปวดมา กี่ปีแล้วครับปวดมา
จะบวชมาตั้งแต่รุ่นน่าจะยี่สิบกว่านะบวชมา
ก็น่าจะยี่สิบกว่าพรรษาแล้วหรือสามสิบกว่าแล้วนะ
แต่การพูดกันอะไรเนี่ยนะท่านจะเป็นพระที่พูด ไม่เพราะ
แต่ทุกคนถ้าถ้าถ้าคนที่ที่ที่ที่มานะ ปากร้ายใจดีเขาว่า
คือสร้างหากมีอะไรก็ให้หมด
เราได้คุยกับกรรมการวัดบางย่าแพรกคนหนึ่งนะฮะ

นี่ครับคุณสมศักดิ์เนี่ยบอกว่า
พฤติกรรมของตาอ๋อยเนี่ย
เกี่ยวกับเรื่องศรีกาเนี่ยความจริงมีมานานแล้ว
แต่ไม่มีใครกล้าพูดหรือกล้าเอาเรื่อง

ซึ่งส่วนตัวดีใจมากที่เรื่องนี้เนี่ยแดงขึ้นมาสักทีนึง

เป็นคนในพื้นที่แล้วก็บวชเรียนมานานกว่ายี่สิบพันศา
มาเป็นเจ้าวาดที่นี่ได้แปดปี
พูดจาโผงผางวางตัวไม่เหมาะสม
แล้วชอบหาผลประโยชน์ใส่ตัวด้วย
กรรมการวัดทราบแล้วได้ได้ได้ได้บอกหรือได้กล่าวกับท่านอดีตเจ้าวาดไหม พูดมันมันพูดไม่ได้
เขาบอกว่า อำนาจอยู่กับเขาคนเดียวเขาจะทำยังไงยังไง ใครจะไปติ
แต่ถ้าเจอกันอย่างนี้ในวัดเนี่ย กรรมการวัดหรือคนที่อยู่ในวัดต้องช่วยกันพูดหน่อยนะฮะ ค่ะ
คืออย่าไปกลัวนะครับคือเจ้าวาดวัดทำตัวไม่ดีคนเดียวเนี่ยอย่าไปกลัวนะ
ท่านผู้ชมครับแม่ค้าขายไก่ย่างอยู่ที่วัดมานานสามสิบสี่สิบปี
บอกว่าตอนแรกเนี่ยมีคนมาพูดเรื่องอดีตเจ้าอาวาสพาผู้หญิงเข้ากุฏิก็ไม่เชื่อนะ
แต่หลังเนี่ยโอ้ทำไมผู้หญิงเข้ามาที่วัดบ่อยเหลือเกิน
คือคุณป้าเตือนใจบอกทีนี้ชักจะเชื่อแล้ว มาบ่อยเหลือเกิน จนกระทั่งเกิดเหตุจนได้เมื่อคืนนี้
ตอนที่เขาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดเนี่ยเขาทำตัวยังไงฮะ

พอพาผู้หญิงเข้าไปเพราะมันนานแล้วนะ เยอะหลายวันเข้าหลายวันเข้าแล้วว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่าว่า เรา ก็ทำมาหากินอย่างนี้ จนเขามาบอกให้เรา รื้อร้าน เองรื้อร้านได้ขายนะข้าจะ ทำเมนตรงนี้แล้วเองก็ขายไปเถอะถ้าไม่ว่าอะไรเงี้ย ก็ขาย ใอืม อืม ครับ อ๋อ นี่นี่อดีตเจ้าวาดเขาพูดกับป้าใช่ไหม ช่
ความเป็นไปเป็นมายังไง ความเป็นไป
เป็นมาเนี่ยคือ ทางนี้เนี่ย พระไม่รู้ว่าเป็นมายังไง
แต่ว่าทีนี้เนี่ยในเมื่อมันจำนวนแล้วนะ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นในสิ่งนั้นคือพระเนี่ยอยู่มาประมาณ
สิบปีครับนะเท่าที่เห็นนะเท่าที่เห็นส่วนตัวของพระที่ ดูเขา
พิจารณาตัวเขาเนี่ยคือหนึ่งเขาเป็นคนปากร้ายครับนะ
แต่ว่าถามว่าใจดีไหมก็ใจดีอยู่ครับนะใจดีอยู่แต่ว่าเอ่อ
อาจจะมี ขึ้นเสียงไปบ้างหรืออาจจะดูก้าวร้าว
อ่านี่ฮะนี่เมื่อสักครู่นี้เป็น ผู้ช่วยเจ้าวาด ตอนนี้รักษาการเจ้าวาดไว้
แพรกนะฮะที่ฟังเสียงมาสักครู่อ่านี่อันนี้ให้ท่านผู้ชมดูอีกทีหนึ่ง
ส่งข้อความกันมาเยอะเหลือเกิน ท่านผู้ชมครับเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
นะครับในวัดบางย่าแพรก ปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นี่เป็นภาพตอนกลางคืนอ่ากล้องก็จะจับภาพออกมาสีประมาณ
แบบนี้ มีผู้หญิงนะมีศรีกาคนนึง เดินมาทางกุฏิ ของ อดีตเจ้าอาวาส
เออถ้ามาปกติก็เอ๊ะทำไมมากลางค่ำกลางคืน ค่ะ แล้วหายเข้าไปในกุฏิ
แล้วไม่ปรากฏไม่กลับออกมาอีกเลย แต่อาจจะไม่ได้มากุฏิเจ้าวาดก็ได้ อ้าว
ก็ไม่รู้ อาจจะเป็นทางผงทางผ่านทางลัดไปบ้านเขาก็ได้ ค่ะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อืมแต่ทีนี้ค่ะประเด็นที่คุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันเยอะมากเลยอะค่ะ
ก็คือยางรัดผมเอ๊ะหรือว่าที่เราใช้ใช้กันมาเราใช้กันผิดมาตลอดเลย
เหรอไม่ได้เอาไว้รัดผมเอาเอาไว้รัดหัวเพื่อแก้ปวดหัวอุ้ยตายแล้ว
เราใช้กันผิดจริงค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะเพราะ
มีชาวบ้านบอกกับเราว่าตาอ๋อยหรืออดีตเจ้าอาวาสเนี่ยค่ะ อ่า
ตอนที่ยังเป็นเจ้าอาวาสอยู่เคยบอกญาติโยมจริงจริง อ๋อเหรอ
บอกจริงว่าเนี่ยยางรัดผมแบบนี้ เอาไว้รัดหัวตอนปวดหัว
เพราะแก้ปวดได้โดยไม่ต้องใช้ยา แก อ๋อแสดงว่าแกใช้อย่างนี้จริงๆเหรอ
เคยบอกกับญาติโยมเอาไว้ตั้งนานแล้ว

ก็ใช่ไหมจริงเหรอ

ประเด็นหลักคือซุกผู้หญิงเสื้อในตกและเหล้า

นี่นะสุดท้ายชาวบ้านที่ให้ข้อมูลกับเราว่า
อดีตเจ้าอาวาสพูดแบบนี้จริง
เขาก็บอกว่าพอเห็นข่าวเมื่อคืนถอยดีกว่า

ก็หมดศรัทธากับอดีตเจ้าอาวาส
แต่ไม่ได้หมดศรัทธากับวัดหรือพระรูปอื่นนะคะ
ก็เป็นแค่คนนึงที่ทำให้เสื่อมเสียศาสนาค่ะ

ผมเราก็เลยไม่ต้องไปเอายาแล้ว

แล้วจะหายปวดหัว ตามที่อดีตเจ้าวาดวัดบางยะแพรกบอกไว้เมื่อคืนนี้ อืมแล้ว

พออันนี้เกิดมาทีแรกเราก็ยังทำอยู่
แต่พอไปไปหนักกลับเข้า
เจ้าวาดวัดนี้ชักแสดงปฏิกิริยาไม่ดีแล้ว
เราก็ต้องไปทำวัดอื่นที่เราสบายใจ
วัดอื่นเขาไม่เห็นขอเลยแล้วแต่กำลังศรัทธาของญาติโยม
วัดนี้ไม่ใช่เข้ามาห้าพันสามพันไม่ใช่

ห้าพันเขาก็ไม่พูดให้ฟัง
อืมเขาเก็บไว้เพราะนึกว่าลูกเขามาบวชอืม

ก่อนหน้านี้ชาวบ้านก็มองว่าคือทำบุญกับพระ

แต่พฤติการของอดีตเจ้าวาดจะเป็นยังไง
คือพฤติการเนี่ยอย่างอื่นเนี่ยมันเรื่องใหญ่
เรื่องที่รัดผมมาคาดหัวนี่ก็
ก็แล้วแต่ถ้าแกใช้จริงก็ไม่ได้มีปัญหาหรอก
แต่เรื่องอื่นที่แกทำไว้เนี่ยชาวบ้านบอกโอ้โห ท่านผู้ชมครับเราได้คลิปวีดีโอ
ซึ่งอดีตหลวงตาอ๋อยตอนเป็นเจ้าวาด
นี่ลุงนันนะลุงนันเป็นผู้ปกครองของเด็กชายคนหนึ่ง
บอกหลานเนี่ยมาเล่นสนที่วัด
ไม่ได้ทำอะไรเสียหายเลยถูกเจ้าวาดตบหัว
นี่ เห็นไหมฮะ
แล้วพระลูกวัดก็โดนเด็กในชุมชนอีกหลายคนก็โดน
ทั้งตบทั้งเตะแล้วแต่อารมณ์ของอดีตเจ้าวาด ค่ะ
พระในวัดก็แบ่งฝักแบ่งฝ่าย
ใครที่อยู่ทางอดีตเจ้าวาดเนี่ย
จะได้กิจนิมนต์ได้ซองตามงานต่าง
ใครไม่เข้าพวกไม่มีกิจนิมนต์
ถูกใช้งานอย่างหนักในวัดอีกเนี่ย

ถูกใช้ทำงานอย่างหนักไปเลยก็มีอย่างนี้นะฮะ
อันนี้ลุงนันแกบอกนะจริงไม่จริงเราก็ไม่รู้นะ
แล้วปีก่อนเนี่ยลุงนันบอกว่าอดีตหลวงตาอ๋อยเนี่ย
ทะเลาะกับลุงนันด้วยเรื่องที่จอดรถ
แล้วตอนนั้นใช้คำหยาบคายใส่ลุงด้วย

เกือบจะวางมวยกับอดีตหลวงตาอ๋อย
แต่ยังเห็นว่าเป็นพระก็เลยไม่อยากทำอะไร

อารมณ์เป็นหลัก คือถ้านั้นปั๊บบางทีเด็กเดินเขานึกเขาจะพูด
จานั่นปั๊บเขาก็ตบหัวอะไรต่ออะไรเงี้ยก็ตบแรงอยู่ แต่เราเห็นมันเป็น
พระอารมณ์ดีก็คือโอเค โอ้โหแถวนี้
ดูออกครับ อาการก็แบบตาแดงแดงแดงอะ ตาแดงพูดง่ายๆก็ ดื่มอะ ก็รู้กันอยู่จอดรถหน่อยเดี๋ยวเขาก็มาลักเลงใส่ อาการเป็นยังไงคะ
เลยจะมาต่อยเราอย่างเงี้ย
วายเลยอะโวยวายแบบเมื่อคืนนี้
พูดใช้คำแบบ ใช้ใช้คำ ใช้
ใช้คำแบบภาษาบ้านเราเลย เฮ้ย อะพูดว่ายังไง

โอ้โห

ผมก็ฝักมือเข้ามาหาเหมือนกัน

แต่ถ้าวันนั้นเข้ามาโดนเลย
วันนั้นอดีตหลวงตาอ๋อยยังเป็นพระอยู่นะ
โอ้โหมีชาวบ้านที่เราไปถามเรื่องเออ
ดื่มเหล้าเรื่องผู้หญิงของอดีตเจ้าวาดเนี่ย

นี่ชาวบ้านคนนี้บอกใช่มีมานานแล้ว

แต่เหมือนกับเขาไม่ยอมเอาเรื่องไม่กล้าบอกกันอะไรกันเนี่ย

ชาวบ้านก็พยายามหาหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดอะไรพวกนี้แหละ

ส่วนผู้หญิงที่เจอล่าสุดในกุฏิ
เหมือนแม่ค้าขายมะม่วงนะ

มันก็ รู้เหมือนกันว่า

ที่วัดเนี้ย
เขาติดต่อ

มันนานแล้ว

ของไปส่งให้แล้วเอาเอกสารไปให้ ค่ะ

แสดงว่าเราตกใจหลังจากที่มีการเคาะประตูใช่ไหมคะก็เลยไปหลบ
ถูกต้องค่ะมันไม่มีอะไรสำคัญจริงๆอะค่ะ

ก็ไม่ใช่เรื่องชู้สาวที่กล่าวหาค่ะ

ใช่ค่ะแต่รู้ว่ามีคนเพี้ยงเข้ามาอยู่แต่ไม่รู้ใคร
ว่ามีคนเครื่องเสื้อชั้นในสีฟ้าตัวนี้เข้าไปค่ะ
แต่ว่าจริงแล้วเมื่อวานตอนที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดเข้ามา

แล้วที่เราให้ดูภาพไปช่วงต้น
เขาก็ให้ผู้หญิงคนนี้ไปแต่งตัวให้เรียบร้อย

เพราะบอกว่ามันโป๊ให้ขึ้นไปชั้นสองของกุฏิไปแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อน

มันจะหมายความว่ายังไงได้บ้างก็ไม่แน่ใจนะ

แต่เนี่ยจังหวะที่เจอตัวว่าซ่อนอยู่อะค่ะ

แล้วก็ให้ขึ้นไปแบบแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อน
แต่แหมถ้าเกิดว่าบริสุทธิ์ใจไม่ได้มีอะไรผิดอะไรเลย
ก็โอ้โหต้องกลัวไปซุกขนาดนี้เลย

ก็ถ้าแค่เอาเอกสารไปให้เซ็นจริง
ก็ไม่เห็นมีอะไรที่จะต้องกลัว
ถ้าเซ็นก็เซ็นที่สารวัฒน์ก็ได้ใช่ไหม
มันเลยวุ่นวายไงถึงขั้นไปเซ็นกันในกุฏิยามค่ำคืนอย่างนี้

วันนี้พระครูสุนทรสุดศาลนะครับ
ท่านเป็นเจ้าคณะตำบลบางย่าแพรก

ท่านเดินทางมาที่วัดประชุมพระลูกวัดบางย่าแพรก
แล้วก็มีมติในการเลือกรองเจ้าวาดวัดรูปหนึ่ง
ขึ้นมาทำหน้าที่รักษาการแทนเจ้าอาวาสไปก่อน
เพราะเป็นตำแหน่งที่ว่างเว้นไม่ได้
ส่วนจะมีการแต่งตั้งเจ้าวาดตัวจริงเป็นไทยอะไรยังไง
เนี่ยเดี๋ยวก็คงจะต้องรออีกทีนึงนะครับ
ท่านเจ้าคณะตำบลบางย่าแพรกยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องร้องเรียน
เกี่ยวกับพฤติกรรมของอดีตเจ้าอาวาสส่งมาที่เจ้าคณะตำบล

คณะกรรมการวัดที่ทราบเรื่องเนี่ยไม่กล้าบอกเนี่ย
ความจริงต้องส่งไปเจ้าคณะตำบลนะให้ท่านจัดการให้ ค่ะ
ทีนี้เอาตามหลักเนี่ยความผิดอย่างนี้
มีสตรีมีผู้หญิงมีศรีกามาอยู่ในกุฏิพระในยามวิการอย่างนี้
มันผิดแบบไหนยังไงบ้างตามหลักของสงฆ์
ท่านเจ้าคณะตำบลบางย่าแพรกบอกว่าเอาแน่นอนว่าถ้าเสพเมถุนจับได้อะไรพวกนี้

แต่แม้จะยืนยันว่าไม่มีอะไรเกินเลยกันแต่ว่ามีศรีกามาอยู่ในกุฏิ
นี่ขนาดนี้แบบนี้เนี่ยยังไงก็ต้องศึก ค่ะ
ก็ต้องถือว่าอาบัติแล้วก็ต้องศึกอะ

ส่วนเรื่องผลประโยชน์ในวัดที่ญาติโยมเขาร้องเรียนบอกโอ้โห
อดีตเจ้าวาดเนี่ยอดีตหลวงตาอ๋อยเนี่ย เก็บค่าจอดรถเดือนละสามสี่ร้อย
ไม่มีใบเสร็จไม่มีตราประทับของวัดอีก
เรื่องนี้ทางเจ้าคณะตำบลบอกว่าคือก็ถือว่าเป็นเงินบำรุงวัดสามสี่ร้อยก็ไม่ได้แพงเกินไป
ถ้ามีใครเอามาเอารถมาจอดนะเดือนละสามสี่ร้อย
แต่เรื่องไม่มีใบเสร็จเอาเข้าวัดหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวจะตรวจสอบต่อไป
คือเป็นสงฆ์เนี่ยจะไปอยู่ที่รับหูรับตากับศรีกาแบบนี้ไม่ได้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับทีนี้ทางคดีเนี่ย
พันธุ์ตำรวจเอกจักรพงศ์นุชพดุงภูมิกับการสพสำโรงใต้
เมื่อวานนี้ต้องพาไปโรงพักก่อนนะนะกลัวว่าจะมีเหตุวุ่นวายเนี่ย
ตำรวจบอกว่าหลังจากที่นำตัวอดีตเจ้าวาดมาสอบปากคำในชั้นการสอบสวน
ไม่พบความผิดทางคดีอาญานะฮะค่ะเพราะไม่มีผู้เสียหาย
ก็คือผู้หญิงมาแจ้งความเรื่องการถูกล่วงละเมิดอะไร
ก็ต้องปล่อยตัวไปเพราะทางอาญาไม่ได้พบความผิด อืม
ขณะเดียวกันฝั่งของฝ่ายหญิงก็ไม่ได้มาให้ข้อมูลอะไรกับพนักงานสอบสวน
หลังเกิดเหตุก็คือนำตัวมาโรงพักก็เพื่อเพื่อความปลอดภัยอืม
ทีนี้พอสอบแล้วทางคดีอาญาก็ฝ่ายหญิงเขาไม่ได้แจ้งอะไร
เขาไม่ได้ถูกล่วงละเมิดไม่ได้ถูกอะไรฝ่ายชายก็ไม่ได้พบความผิดอะไรในเชิงของคดีอาญาก็ปล่อยตัวไป
ถ้าอย่างนั้นก็เหมือนที่เราคุยกันอะใช่
พอศึกปุ๊บอ้าวแล้วมันก็ จบเลยเนาะก็ไม่สามารถดำเนินคดีดำเนินการอะไรได้ มากนะคะ กรูวิ่งตาม มาค่ะแล้วก็
ก็ถ้าจะไล่กัน มันมันก็ไม่มีแล้วใช่ไหมในความเป็นพระ มันผิดในความเป็นพระ อ่า
แต่ในความเป็นพระเนี่ยก็อย่างที่ท่านเจ้าคณะตำบลท่านบอก
ถือว่าเอาศรีกามาอยู่ในที่รับหูรับตาแม้ไม่ถึงขั้นเสพเมถุนเนี่ย
แต่ก็ต้องศึกแล้วก็ถือว่าอาบัดหนักก็ต้องศึกอันนี้เขาก็ศึกแล้ว
แล้วก็ทำอะไรเขาต่อไม่ได้แล้ว ก็ที่เหลือก็ต้องเป็นเรื่องผลประโยชน์ในวัด
ถ้าเกิดจะไปดูต่อนะมีอะไรที่มันแอบแฝงเคลือบแฝงอะไรยังไงหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะขอปิดท้ายเรื่องนี้กันที่หมอปลาครับ
หมอปลามือปราบสัมภเวสีบอกว่าดีใจมากที่ได้ปราบอีกหนึ่งมารศาสนา
นี่นะคะหมอปลาบอกแบบนี้แต่หลังจากเกิดเรื่องก็มีพระบางรูปมาโพสต์
เข้าข้างอดีตเจ้าอาวาสนะคะมาด่าหมอปลานะคะ
บอกว่าหมอปลาทำหน้าที่เกินตัวเองไปหรือเปล่าเกินสำนักพุทธไปหรือเปล่า
หมอปลาบอกหมอปลาก็โดนด่าเหมือนกันแต่หมอปลาขอชี้แจงแบบนี้
คือชาวบ้านเคยร้องเรียนไปหลายครั้งแต่สำนักพุทธไม่เคยเข้าไปตรวจสอบ
หมอปลาก็เลยต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบเองแล้วมันก็ไปเจอความจริงอย่างที่เห็น
หมอปลาบอกว่าอดีตเจ้าอาวาสเคยเอามะม่วงมาขาย
เพื่อเอาเงินมาเป็นค่าน้ำค่าไฟในวัดเป็นการสร้างภาพ
ที่มันขัดแย้งกับตัวตนที่แท้จริงที่เราจับโป๊ะได้เมื่อคืนนี้ จะเป็นพระหรือจะเป็นเณร แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ เขาเรียกว่ามารศาสนาไหม แต่เมื่อกี้เขาเรียกว่าสวะสังคมมากกว่า ที่เอาสิ่งที่ทุกคนกราบไหว้บูชาเนี่ยเป็นเครื่องมือเป็นอาชีพ
เถอะครับหรืออยู่วัดไหนบอกผมด้วยอย่าดีแต่โพสต์หวงรอแต่สำนักพุทธ
เรื่องนี้เขาร้องเรียนไปกี่ปีแล้วและมันก็เงียบนะ
และผมถามกลับถ้าพวกคุณไม่ได้ทำอะไรผิดกฎของสงฆ์
คุณจะกลัวหาพระแสงอะไรกัน